แน่นอนนะฮะสิ่งที่มากับน้ำสัตว์เลื้อยคาน
คุณผู้ชมดูภาพนี้แล้วจะไม่กล้าเอาขาหย่อนลงน้ำเลยครับ
นี่นะฮะดูนะฮะลูกศรสีแดงครับ

เอ้ยเลื้อยมากับน้ำแบบนี้
โปรดอย่าถาม
ไม่กล้าค่ะ ค่ะ ไม่กล้าเนอะ

งูขนาดใหญ่ตัวยักษ์ขนาดนี้

เข้าไปอย่างไวทีเดียวเชียวล่ะนะครับ
ในคลิปนี้เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนโซฟาครับ

มีคนนั่งอยู่บนโซฟาฮะแล้วก็คือเขาเอาโซฟาวางไว้ข้างบนหนีน้ำเนอะ
ตอนแรกนั่งก้มหน้าเล่นมือถืออยู่
จังหวะเงยหน้าขึ้นมาเฮ้ยอะไรไหว้ผ่านไปเนี่ย
ตกใจเอามือทาบอกคุณพระ
คุณพระช่วย เอองูว่ายผ่านไปโอ้โห งูอะไรเนี่ยฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นของเมื่อวานนะครับ
ร้านอาหารแจ่มจันทร์ในซอยหลังประตูลอดอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
เจ้าของร้านเอาคลิปนี้มาให้ดูบอกว่าเอ๊ะจากไลน์แล้ว
พี่เหลือมแล้วมั้ง อ่าดูจากลายมันนะฮะ งูเหลือม
เพราะตัวใหญ่นับว่าเคราะห์ดีครับเพราะว่าช่วงนั้น
ไม่ได้เดินลุยน้ำนะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นงูมีพิษด้วย
เช่นนั้นอาจจะถูกกัดก็ได้หรือเปล่านะครับ
ไม่รู้ว่ามันเป็นงูเหลือมใช่หรือเปล่านะฮะดูจากลายแบบนี้
นะฮะที่เอาไปโพสต์เนี่ยเตือนนะเตือนพี่น้องชาวภาคใต้ตอนนี้เลยนะฮะ
สิ่งที่มันมากับน้ำท่วมคือสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคานสัตว์อันตราย
ต้องระวังกันให้ดีนะฮะขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับ